แขกรับเชิญของเราองค์ลงลำบูชาได้
โดยที่แบบไม่เคยเรียนลำมาก่อนเลย
เราไม่รู้ตัวออกไปลำเหมือนลำแขก
ลำสะพานโค้งมือไม้แล้วก็สั่นกระดิ่งอะค่ะ

มือก็ขึ้นเป็นแบบ
ก็เห็นเป็นแบบผู้หญิงผมย

แล้วผู้หญิงเขาก็ก้มมามองเราอย่างเงี้ยค่ะ อุ้ย

มาจับคอเราอยู่แบบ เนี้ย อุ้ย มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มครึ่ง